คุณผู้ชมคะหนุ่มที่ไปฉุดเมียชาวบ้านขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วหนีไปเนี่ยค่ะเจอตัวแล้วนะเจอแล้ว
แล้วค่ะเขาบอกก็ไม่ได้ฉุดแค่จะชวนไปคุยด้วยกันเงียบเงียบเท่านั้นเอง ใช่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะก็ต้องคุยกับผู้หญิงด้วยนะผู้หญิงคนที่โดนฉุดเนี่ยอันนี้คือคนที่ฉุดเขานะ โอ้กล้องในภาพขนาดนั้นนะ ครับ
ก็ตำรวจรวบตัวได้นะคะ

แค่จะพาผู้หญิงเข้าไปคุยเงียบ

ผู้หญิงเขามีสามีอยู่แล้วด้วยอะเนาะ ทีเนี้ยก็ต้องคุยกับผู้หญิงที่สามีเขาบอกว่า
ต้องถามภรรยาผมนี่แหละว่าจะยังไงดีจะเลือกใครอะไรอย่างนี้
ว่าเขาจะยอมไปด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ใช่ก็ต้องคุยกับผู้หญิงด้วย
ดูภาพกล้องวงจรปิดนะคะผู้ชายคนนี้นะคะก็ขี่รถจักรยานยนต์มานะ
ก็คือเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่ไปฉุดผู้หญิงขึ้นรถให้เราให้ดูภาพเนี่ยค่ะ
เขาบอกไม่ได้ฉุดแต่ดูภาพมันก็นี่ไง สามีของผู้หญิงเขาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภช้างเผือกนะคะ
อืมประเด็นคือผู้ชายที่ไปฉุดเนี่ยแอบคุยกับผู้หญิงคนนี้ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ครับ ผู้หญิงเขามีสามีแล้วแล้วสามีก็จับได้นะ เนี่ย นี่อุ้มขึ้นไปเลย
แล้วผู้หญิงที่ไปช่วยคือผู้หญิงที่เขาอยู่บ้านใกล้ใกล้กันอ่า
แต่เขาสู้แรงผู้ชายไม่ไหวไงครับผู้ชายคนนี้ก็เลยไปเลย
คือผู้ชายคนนี้แอบคุยผ่านทางเฟซบุ๊คกับผู้หญิงคนนี้นะคะประมาณสักสามเดือนได้
แต่ผู้หญิงคนนี้มีสามีอยู่กินกันมาโอ้ยเป็นสิบปีอะค่ะครับ
สามีก็เลยไปแจ้งความตำรวจสพช้างเผือกตามตัวได้
ชื่อว่านายอ่องหยุ่นเป็นชาวไทยใหญ่ค่ะ
ก็ไปจับได้ที่อำเภอหางดง นำตัวมาสอบปากคำ
ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้า
ตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน โอ้โห
แม้จะรู้ว่าฝ่ายหญิงมีสามีอยู่แล้ว
ก็รักก็ยอมก็แอบคบ
คบกันมาแปดเดือนกว่าแล้ว
ฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะแอบโทรศัพท์
ส่งข้อความคุยกับผมทุกคืน
ฝ่ายหญิงบ่นให้ฟังว่าสามีเนี่ย

เป็นคำกล่าวอ้างของนายอ่องหยุ่นเขานะคะ

ก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงลอยกระทง
นัดกับฝ่ายหญิงว่าจะไปลอยกระทงด้วยกัน

แต่ถึงเวลานัดฝ่ายหญิงไม่มา

นายอ่องหยุ่นบอกว่าก็ไม่ไหว
ก็รักอะก็รักมากอะ

คือขี่รถจักรยานยนต์ไปเลยตามภาพนะคะ

ก็เลยตั้งใจว่าจะพาฝ่ายหญิงไปคุยกันแบบเงียบ
ไม่ได้จะฉุดหรือว่าทำร้ายร่างกายอะไร

ได้พาฝ่ายหญิงไปที่หอพักของเพื่อนในอำเภอหางดง
แล้วถามฝ่ายหญิงด้วยว่าจะเลือกใคร

ผมก็พร้อมจะเปิดใจคุยกับสามีของฝ่ายหญิงเขานะ
ถ้าสามียอมเลิกนี่นะผมดูแลให้

ดูแลภรรยาของเนี่ยฝ่ายชายคนนี้ให้หมดเลย
ถึงแม้ว่าผมตกงานไม่มีเงินนะ
ผมจะขายรถจักรยานยนต์
แล้วพาฝ่ายหญิงกลับไปตั้งตัวกันที่เมียนมา
บอกแบบนี้ค่ะ
อยู่ที่ห้องเพื่อนนะครับแล้วก็เออไปตกลงกันผมก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเขาสักอย่างครับ ไปถึงนั่นเขา
หิวข้าวผมก็พาเขาไปกินข้าวอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็
ผมก็ถามเขาว่าตัวเองจะเลือกใคร เขาก็บอกว่าเลือกเธอนี่แหละเขาบอกเงี้ยครับ เพราะเราคบกันมานานหรือยังคะ ประมาณแปดเดือนวันที่สองเนี่ยครับ แต่เดือนวันที่สองเรารู้จักกันยังไงคะ รู้จักกันผ่านเฟซบุ๊กครับ
รู้ครับเพราะว่าผมรักเขามากเลยครับ

จะเจอกันครั้งแรกผม คุยกับหลายคนอยู่
แต่ผมไม่ได้รักจริงเจอกันครั้งนั้น
แต่ผมก็เหมือนผมตกหลุมรักเขาแล้วนะ
นี่นะคะทีนี้ค่ะตัวสามีของฝ่ายหญิง
เขาบอกว่านายอ่องหยุ่นส่งข้อความเสียง

วันนี้เจอตัวก็เลยถามว่าส่งข้อความไปขู่จริงหรือเปล่า
เขาก็ยอมรับว่าส่งข้อความไปขู่จริง
เพราะตัวฝ่ายหญิงบอกว่าสามีชอบทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
ก็เลยส่งข้อความไปขู่บอกว่าถ้าเจ็บแทนได้

ทีนี้ค่ะก็ต้องถามทางฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้อย่างที่นายอ่องหยุ่นพูดจริงหรือเปล่า
ฝ่ายหญิงเขาก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราเดี๋ยวลองฟังดู
ค่ะ เขาได้ทำร้ายไหมคะ ไม่ค่ะ

เขาพาไปคุยด้วยเฉยใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ

ตกลงเราจะไม่เอาเรื่องเอาราวที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ?
ค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรค่ะ

แล้วเราจะอยู่กับคนไหนคะ

ค่ะยังไม่ยังไม่ อ๋อไปคุยกับสามีค่ะ

ฝ่ายหญิงบอกว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกอยู่กับใคร
จะเลือกสามีหรือนายอ่องหยุ่นตอนนี้ยังคิดไม่ออก

แต่ว่าผู้ชายสองคนนี้อย่ามาเจอกันเลยดีกว่า

แต่สุดท้ายแล้วตำรวจสพช้างเผือก
ก็ต้องนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ต้องเชิญสามีของฝ่ายหญิงมาคุยด้วยว่า
ตกลงจะยังไงกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาส

คือรักชอบกันได้แต่เรื่องศิลธรรมก็ต้องมีด้วยนะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งสามีภรรยากันก็ทำร้ายกันไม่ได้
ใช่ค่ะแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าทำร้ายจริงหรือเปล่าด้วย
นะคะพยายามติดต่อสามีของฝ่ายหญิงนะเขาไม่ให้สัมภาษณ์แล้วไงฮะ